หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับได้เกิดเหตุเด็กนักเรียนและก็ชาวบ้านปาเกยอที่อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี
เกิดอาการท้องเสียกันเกือบทั้งหมู่บ้านนะครับหลังจากที่ได้กินอาหารที่ได้มีผู้นำมาแจก
เพื่อที่จะป้องกันเชื้อโรคที่อาจจะหลงเหลืออยู่นะครับ

กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คน ที่บ้านปาเกยอ
ที่ หก ตำบลป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
กินอาหารลงไปก็เกิดอาการท้องเสียอย่างรวดเร็ว

ที่มีผู้นำมาแจกไปตรวจสอบแล้ว

บางส่วนได้เริ่มทยอยเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ
จากนี้ยังฝากไปถึงประชาชนและผู้ที่จะนำอาหารไปแจกว่าควรปรุงอาหารให้สุกสะอาด
ทำเสร็จแล้วไม่ควรทิ้งไว้นานจนเกินไป
ปฏิบัติตามคำแนะนำด้วยการกินร้อนช้อนกลางล้างมือ
เท่านี้ก็จะปลอดภัยจากเชื้อโรคได้ครับ